คุณผู้ชมฮะเจ้าของสวนผลไม้บอกว่าโอ้โหถ้าสุนัขไม่เห่าเนี่ย
เขาคงโดนงูจงอางกัดไปแล้วหรือไม่ก็งูจงอางมันอาจจะเลื้อยเข้าบ้านไปแล้วนะครับ
แต่เจ้าสุนัขคู่ใจทั้งเก้าตัวคุณมันทั้งรุมเห่าแล้วก็รุมกัดงูจงอาง
งูจงอางได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแต่มันยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับ
งูเนี่ยเลื้อยขึ้นไปบนต้นทุเรียนเลยแล้วก็ยังชูคอขู่ฟ่อแบบนี้นะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดนะฮะเจ้าของสวนเจ้าของบ้านเนี่ย
ก็ต้องโทรแจ้งกู้ภัยสว่างสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรีนะครับ
บอกว่าเจ้างูตัวนี้ดูสิมันชูคออยู่บนต้นทุเรียนเลย
นี่กู้ภัยมาแล้วนะคุณ กู้ภัยมาแล้วโดยสิบเอกรัฐพลเสืองามเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ
พร้อมทีมงานอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์มาเลยครับ
นี่ใช้วิธีการในการล่อหลอก โอ้โหแต่มันก็ดูสิ มันพุ่งตัวมาคุณ เอ้ย
นี่เจ้าหน้าที่เขาชำนาญนะเขาถึงทำได้นะ
คุณผู้ชมถ้าไม่ชำนาญไม่อะไรนะอยู่ไกลแบบพี่เขานี่แหละ
ปีนอยู่บนแท้งนี่แหละ เออชาวบ้านเขาก็ดูอยู่ไกลนะครับ
ก็ลุ้นไปด้วยว่าเจ้าหน้าที่เขาจะจับได้ไหม
ท้ายที่สุดนะฮะสิบเอกรัฐพลเสืองามเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูเมืองจันทร์
ก็สามารถจับงูได้โดยละม่อมด้วยความเชี่ยวชาญของเขาเองนะครับ
เจ้าของสวนผลไม้และเป็นเจ้าของบ้านก็คือคุณอาธานีสัตถีเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยอาเองกำลังไปติดตั้งระบบไฟอยู่ในสวน
ทีนี้ได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้มันเห่า
ซึ่งสุนัขบ้านอามีเก้าตัวเห่าดังผิดปกติเลยมารุมเห่าอะไร
อาก็เดินมาดูโอ้โหตกใจเลยงูจงอางดังกล่าวเนี่ย
กำลังจะเลื้อยเข้าบ้านแต่สุนัขนอกจากเห่าแล้ว
มันก็ไปงับไปกัดไปอะไรอย่างนี้นะฮะถูกรุมกัด
งูมันต้องเลื้อยหนีขึ้นไปอยู่บนต้นทุเรียนนะฮะ

กลัว ค่ะ น่ากลัวนะ ตัวดำมาเมี่ยมเลยนะฮะ
ตาขวางแบบนี้เลยความยาวสี่เมตร

น้ำหนักประมาณสักยี่สิบกิโลกรัมส่วนเมื่อกี้ร่องรอยบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวงูเนี่ย
ไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อนเมื่อหายดีแล้ว
ถึงจะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมตัวเบล่มเลยนะฮะ

ขนาดใหญ่เหมือนกันยาวหลายเมตรนะฮะ
ชาวบ้านเห็นงูตัวนี้กำลังเลื้อยขึ้นต้นยางพารา

ขึ้นไปถึงยอดเลยนะฮะก็เลยหยิบมือถือเอามาถ่ายไว้ได้
เอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
แต่ก็ไม่ได้ระบุไว้ว่าอยู่ในจังหวัดไหน
แต่บอกว่าอยู่ในภาคใต้นะครับงูเลื้อยทางดิ่ง